เรามีคุณพ่อหน้าใหม่ในวงการบันเทิงเยอะเลยทีเดียว

กับความเป็นคุณพ่อมือใหม่จะเหอลูกขนาดไหน
เดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันเลยนะคะ

ต้นปีนะคะยี่สิบสามมีนาคมค่ะ
ต้อนรับทายาทตัวน้อยเพิ่มอีกหนึ่งคน
มีนามว่าน้องตรินลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อชายแล้วก็คุณแม่วิกกี้ค่ะ
หลังจากที่ลุ้นแล้วลุ้นอีกมานานพักใหญ่
ก็ได้ลูกชายออกมาชื่นชมสมใจค่ะ
ทางคุณพ่อชายเองก็ทุ่มเททั้งเวลาแรงกายแรงใจ
เลี้ยงดูลูกด้วยตัวเองเป็นอย่างดี
ทั้งอุ้มทั้งป้อนนมแถมยังชวนคุยตามภาษานุ่ม

กำลังอ้อแอนะ น้องกำลังอ้อแอเลย
มาต่อกันที่คุณพ่อลูกแฝดบ้านนี้เหนื่อยหน่อย
ต้องรับบทหนักเหมือนการเลี้ยงเจ้าลูกชายตัวน้อย
น้องสายฟ้าและน้องพายุค่ะ

รวมถึงคุณแม่ชมด้วยที่เคยออกมา
เปิดเผยผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวว่าตอนนี้
ทุ่มเทเวลาให้กับการเลี้ยงลูก

ก็ยังกลับมาหุ่นเสี้ยเหมือนเดิมแล้วนะคะ

คุณชมพู่บอกไว้นิดนึงเวลาคนเป็นพ่อเป็นแม่

เวลาทั้งหมดให้กับลูกนั่นเอง
แต่ว่าหน้าที่ของคุณพ่อน็อตค่ะที่ชอบ

ส่วนลูกจะชอบหรือไม่ชอบก็

สายฟ้าแล้วก็พายุเอาเองแล้วกันนะคะ

เพราะว่าเขาได้ลูกสาวบ้านนี้
ชื่อว่าน้องลูก้าค่ะดูท่าว่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ
ว่าน้องเนี่ยเริ่มอ้อแอแล้วพูดเก่งคุยเก่งเขาว่าอย่างนี้
อีกทั้งยังเล่นหูเล่นตาเก่งอีกด้วยนะคะ
ส่วนหน้าที่คุณพ่อก็แบ่งเบาจากคุณแม่เลยเต็ม
ทั้งพาขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ
รวมถึงเอาเวลาเข้านอนด้วยเอาน้องเข้านอนนั่นเอง
น้องลูก้าเองก็ให้ความร่วมมือเป็นเด็กดีไม่งอแงค่ะ
มาต่อกันที่คุณพ่อสายเนี๊ยบอย่างกัปตันภูทะเนศกันบ้างนะคะ
แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ค่อยได้อัปเดตความเคลื่อนไหวลงในอินสตราแกรมส่วน
ตัวเลยแต่ว่าคุณแม่เอ๊กบุษกรขอแชร์โมเมนต์น่ารักของคุณพ่อมือใหม่กับน้องดินค่ะ
ลูกชายหน้าตาจิ้มลิ้มแทนซะเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอุ้มแล้วก็กล่อมให้น้องนอนนั่นเองค่ะ
ดูจากภาพแล้วก็แหมไม่ร้องสักแอะนะคะ

กล่อมด้วยความคุณพ่อก็เป็นนักร้องเก่า
เสียงดีไงลูกหลับปุ๋ยเลยนะฮะ
ปิดท้ายกันด้วยการส่งกำลังใจแบบรัวให้ครอบครัวของคุณพ่อเติ้ลตะวันค่ะ
ที่ตอนนี้น้องมียาลูกสาวตัวน้อยเพิ่งลืมตาดูโลกก่อนกำหนดค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
เนื่องจากว่าคุณแม่เองมีภาวะคันเป็นพิษนะคะน้องมีน้ำหนักแรกคลอด แปดร้อยยี่สิบห้า กรัมเท่านั้นค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการเรียนแบบการดูแลลูกน้อยในแบบการดูแลลูกของจิงโจ้
ว่าอย่างนั้นจะทำให้ลูกได้รู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นและถูกปกป้องอย่างปลอดภัย
ก็จะทำให้น้องแข็งแรงขึ้นในเร็ววันนั่นเองนะคะ
ก็เอาลูกน้อยแนบกับอกนะโดยที่ไม่มีเสื้อผ้ามาปิดกั้นความรู้สึกใดทั้งสิ้น

จากคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ดิฉันขอพูดถึงคุณพ่อคนนี้หน่อยแล้วกัน
ไม่ได้มือใหม่หรอกของพี่เวย์ไทเทเนียมเนี่ย
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเขาทำเซอร์ไพรส์พี่นานาเพราะวันนี้เป็นวันเกิดภรรยา
ทำหน้าที่คุณพ่อคือดูแลน้องบลุ๊กลินน้องปีน่าแล้วก็ดูแลภรรยาด้วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักไว้เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาให้ดูทีหลังแล้วกัน